วันนี้ครับพาลงใต้แล้วค่อยไปอีสานด้วย

ลงใต้เนี่ยจะมีของขึ้นชื่อเป็นน้ำพริก

แต่ถ้าไปนครราชศรีมา
ไปผาต้านลมโอ้โหฟังชื่อคุณน้ำแข็งอะ

โอ้โห แล้วตัวอื่น้ ที่ดอมว่าเนี่ย โอ
คือกระรอกขาว แหมพอพูดอยู่กับช่องเรา กระรอกขาวครับ
ฉันก็คิดไปถึงตัวเงินตัวทองหรือ ตัว อะไร เออ ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองขึ้น ผาไปจะไปดูตัวเงินตัวทองได้ไงล่ะคุณน้ำแข็งฮะ
ฟ้าเปิดอากาศดีแบบนี้มาเที่ยวผาต้านลมครับ
คือถ้ายืนจุดนี้เลยนะตรงมุมกล้องตรงนี้คุณผู้ชม
จะมีลมแรงๆเนี่ยพัดมาปะทะตัวตลอดเวลาเลยฮะ ค่ะ
แล้วถ้ามองออกไปเมื่อสักครู่จะเห็นวิวทิวทัศน์เขียวขจีเลยของต้นไม้ไกลสุดลูกหูลูกตาแบบนี้โอ้โห
ผาต้าลมมันอยู่ไหนอยู่ในวัดป่าภูผาสูงอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
แล้วก็ยังเป็นสถานปฏิบัติธรรมสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตด้วยครับ
เนื้อที่กว้างขวางขนาดนี้ สองพันแปดร้อย ไร่ ท่ามกลางธรรมชาติแห่งขุนเขา
ชื่อตามแผนที่ทางทหารเนี่ยเรียกว่าเขาช้างหลวงครับแห่งเทือกเขาภูหลวง
ความสูงหรือ เจ็ดร้อยหกสิบ เมตร เหนือจากระดับน้ำทะเล
มาเที่ยวแล้วก็เมื่อสักครู่เห็นตัวเล็กๆเมื่อกี้ใช่ไหมกระรอกขาวหางยาวครับค่ะ
หรือว่ากระรอกเผือกนั่นเองหาชมยากเลยฮะแบบนี้
คือปกติเราจะเห็นแต่ตัวน้ำตาลน้ำตาล แต่เนี่ยดูสิคือมันเป็นสีขาวน่ารักจังเลยอะค่ะ ใช่
ถ้าในกรุงเทพก็เกาะตามสายไฟแต่จะ ตัวน้ำตาลน้ำตาลอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกนะ เออ ใช่ใช่
แต่เนี่ยดูสิสีขาวหมดเลยนะ
หลังจากดูที่ไปเที่ยวที่ผาต้านลมแล้วกินกันหน่อยค่ะ
พาไปกินน้ำพริกค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่คือเนื้อเนื้อเน้นของปูนะ
พูดแล้วกลืนน้ำลายอะเดี๋ยวก่อนนะมีทั้งปูไข่มีทั้งปูม้า
นี่จ้าจัดไปเลยอัดแน่นๆเต็มกระปุกจ้า
นี่อยู่ที่ไหนอะคือน้ำพริกที่เนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าเจ้าของเองคือคุณมนัสเนี่ยนะ
เป็นเจ้าของสูตรน้ำพริก แล้วก็เขาเป็นประมงพื้นบ้านไง ออกเรือไปจับปูเองกับมือเลยล่ะ
ซึ่งก็เป็นคนอยู่ที่สตูนนะคะน้ำพริกปูม้าปูไข่เนี่ยนะ
ถ้าจะให้อร่อยเนี่ยใส่เนื้อปูต้องเยอะๆต้องแน่นๆแล้วเวลาเขาทำนะ
อมคิดดูสิเห็นไหมเนื้อปูเต็มกระทะแบบนี้ ที่เหลือเป็นเครื่องแกงค่ะ อืม
แล้วไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะเก็บได้ประมาณสักเดือนนะนะ
ซึ่งเขาบอกว่ารสเครื่องแกงรสเนื้อปูนี่แบบเน้น
ถ้าผมได้ไปนะเก็บไม่ถึงเดือนนะคุณน้ำแข็งสองวันหมดอะ
กี่คำหมดดีกว่า เนี่ยค่ะ คือเขาบอกว่ากระทะหนึ่งจะใช้เนื้อปูนึ่งเอามาแกะเออ
เนื้อปูนึ่งแกะแล้วเนี่ยร้อยกิโลกรัม ผัดกับน้ำพริกเป็นสูตรเด็ดครับ
จนงวดเลยนะจนแห้งแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมผัดนานกว่าสามชั่วโมง
ผัดจนเมื่อยมือแต่ก็ต้องผัดค่ะ ซึ่งจะได้เป็นน้ำพริกปูม้าปูไข่ที่แบบอร่อยอร่อยอะ
เวลากินนะคุณ เนี่ยอัดใส่กระปุกแบบแน่น กระปุกใส่
แล้วเวลากินแค่มีข้าวสวยร้อนมีแตงกวาเย็นหน่อยนะ
แล้วเนี่ยกินกับน้ำพริกปูมาน้ำพริกปูไข่กระปุกหนึ่งสองร้อยกรัม
เขาก็ขายราคาแบบจับต้องได้ประมาณร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยห้าสิบแบบนี้ค่ะ
อร่อยอะเอออยากกินคุณผู้ชมอยากกินสั่งเลยจ้ะ
ติดต่อได้เลยให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วย ศูนย์ หก
ดิฉันแคปหน้าจอไว้ก่อนเดี๋ยวจบข่าวเที่ยงจะได้สั่ง
เดี๋ยวกลับไปหุงข้าวรอเลย มากินกับน้ำพริกปูนี่นะเออ
แล้วคือจะสั่งเองไหมหรือจะรอ
ไม่สั่งครับไม่สั่ง ให้คุณผู้ชมสั่งแล้วส่งมาให้ผมด้วยนะ
ปิดท้ายด้วยคุณหมอคนสวยหน่อยคุณหมอป๊อปครับ
คุณหมอป๊อปเนี่ยเป็นคุณหมออนามัยที่ ไม่อายทำกินนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม ค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะนี่ที่ปิ้งหมูปิ้งอยู่นี่คือคุณหมอเหรอ
คุณหมอครับ ยืนขายข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อนจะ เข้างาน อ๋อ ค่ะ
บริเวณหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงหมู่เจ็ดอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
โอ้โหหมอป๊อปชื่อจริงคือนางสาววันวิสาพินิจธรรมนาถเป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการครับ
แถวนั้นก็จะรู้จักกันในชื่อหมอป๊อปนี่แหละ ช่วงเช้าสวมบทเป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง ครับอืม
แล้วขายไม่แพงด้วยนะไม้ละห้าบาทข้าวเหนียวก็ห่อละห้าบาทอิ่มเลย
หมอป๊อปบอกว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ คือรายได้ต้องมาหลายทางคุณน้ำแข็งคุณ ผู้ชม ค่ะ
เงินจากกระเป๋าเดียวมันไม่พอใช้แล้วเธอเองเนี่ยนะ
มีความสามารถด้านทำอาหารอยู่แล้วประเภทปิ้งย่างเนี่ยชำนาญเลยแหละ
โดยอาศัยช่วงเย็นครับหลังเลิกงานก็หมักหมูเสียบไม้

เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าครับไปจนถึงแปดโมง
หลังจากนั้นคุณหมอก็ไปปฏิบัติหน้าที่เป็น
นี่แหละฮะคุณหมอเป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการนะครับ
คือเชื่อว่าหนึ่งคุณหมอน่ารัก
คุณหมอสวย ดู friendly เออ

เผื่อมีอยากได้คำแนะนำทางการแพทย์ก็ถามหมอป๊อปได้
คือไปขอคำแนะนำไปด้วยปิ้งหมูปิ้งไปด้วย

คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้หน่อยค่ะครับ
งูงูจงอางเขมือบลูกแมว
หลักฐานแบบคาหนังคาเขาอันนี้คาปากเลยจ้ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนักข่าวไปถึงเนี่ยนะคะ
คือทางศูนย์วิทยุมูลนิธิสว่างแผ่ภัยศาลธรรมสถานปรานบุรี

ก็ไปที่บ้านหลังนี้เลยอยู่ที่ปรานบุรีของประจวบค่ะ
ซึ่งที่บ้านเนี่ยนะก็ไปเจอกับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านคือคุณกัญญารัฐค่ะ
เล่าให้ฟังแล้วก็พาเดินไปดูในโอ่ง

ไม่ใช่ว่าใส่น้ำไปเต็มโอ่งแล้วเอาแมวลงไปอยู่เป็นโอ่งว่างๆ

แต่ทีนี้เนี่ยพอเปิดฝาโอ่งมาเจอจงอางตัวเบอร์เรอเลย

อีกตัวนึงเนี่ยก็กำลังร้องขู่ขู่อยู่นะคะ

มันคายลูกแมวที่กลืนไปครึ่งตัวออกมาค่ะ
จับมาได้งูจงอังตัวนี้ยาวเมตรครึ่งดูสิ
มันพันขาเจ้าหน้าที่แบบนี้นะคะ

ซึ่งทางเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังว่าลูกแมวสามเดือนเอง

เออปกติมันจะวิ่งไปไหนทั่วใช่ไหม

กลัวจะโดนหมากัดก็เอาอาหารมาให้นี่แหละค่ะ
แล้วเอ๊ะเสียงแมวมันขู่อะไรนะ
โงกไปดูอุ๊ยมีงูจงอางอยู่แบบนี้
โชคดีแจ้งกู้ภัยมาช่วยได้ทันนะคะ ครับ